บึงกาลแล้วก็อีกหลายจังหวัดกันหน่อย
อย่างบึงการเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่เขาก็เร่งระบายน้ำ
ออกจากบริเวณพื้นที่ที่เป็นพื้นที่รุ่ม
เพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านนะคะ
เพราะว่าสถานการณ์น้ำโขงช่วงที่ไหลผ่านจังหวัดบึงกาล
ตอนนี้ระดับน้ำเริ่มที่จะลดลงต่อเนื่อง
เช้าเมื่อวานค่ะที่จุดวัดระดับน้ำบ้านพันลำที่อำเภอเมือง
ระดับน้ำอยู่ที่ สิบสอง เมตรกับอีก สามสิบสอง เซนติเมตร
ถือว่าลดลงจากเมื่อวานนี้ ยี่สิบสอง เซนติเมตรนะคะ
แล้วก็อยู่ห่างจากจุดวิกฤตมากกว่า หนึ่ง เมตร
แต่ยังไงก็ตามค่ะยังมีน้ำท่วมขังในพื้นที่ลุ่มอยู่เป็นจำนวนมาก
ด้านพ่อเมืองจังหวัดบึงกาฬนะคะนายนิรัตน์พงศิทธิถาวร
ก็มีการสั่งการให้เพิ่มการระบายน้ำออกจากที่รุ่ม
เพื่อที่จะรองรับน้ำที่อาจจะเพิ่มขึ้นช่วงวันสองวันนี้ค่ะ
โดยให้ติดเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่อีกสี่เครื่อง
เพื่อที่จะระบายน้ำออกจากบริเวณหนองเงี่ยง
แล้วก็เพิ่มเครื่องผลักดันน้ำอีกสิบเครื่อง
ติดเอาไว้ที่บริเวณห้วยคาดอำเภอปากฆาต
เพื่อที่จะระบายน้ำในอำเภอโซ่พิสัยแล้วก็อำเภอปากฆาต
เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนให้เร็วที่สุด
แล้วก็ที่บึงกาลก็ยังมีน้ำท่วมขังในพื้นที่รุ่ม
ที่บริเวณบ้านนานโนนที่ตำบลบึงกาลอำเภอเมืองบึงกาลด้วยนะครับ

ก็จมอยู่ใต้น้ำมานานเกือบหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับ

ที่บริเวณอาคารประตูระบายน้ำเขื่อนหัวนา
ที่ตำบลหนองแก้วอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกด
เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำในแม่น้ำมูล

หลังจากน้ำในแม่น้ำชีรวมถึงแม่น้ำโขงมีปริมาณเพิ่มขึ้น
เมื่อวานนี้ค่ะปริมาณน้ำในเขื่อนหัวนา
อยู่ที่ หกสิบสาม ล้านลูกบาทเมตร
คิดเป็นร้อยละเก้าสิบเจ็ดของความจุนะคะ

เพื่อเตรียมที่จะรับน้ำฝนใหม่ที่จะเติมเข้ามา
ในช่วงสิงหาช่วงกันยานี้ค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะน้ำในอ่างเก็บน้ำหลัก
ทั้ง สิบหก อ่าง แล้วก็ลำน้ำสำคัญทั้ง ห้า ลำน้ำ
ก็ยังมีปริมาณน้ำเฉลี่ยอยู่ร้อยละสามสิบเจ็ดของความจุ
ซึ่งก็ยังมีพื้นที่สามารถที่จะรองรับน้ำใหม่ได้มากกว่าร้อยละหกสิบนะคะ
จากการประเมินก็คาดว่ามีพื้นที่เสี่ยงน้ำป่าไหลหลาก
ในสามอำเภอที่เป็นอำเภอชายแดน
คืออำเภอภูสิงห์อำเภอขุนหารแล้วก็อำเภอกันทรลักษณ์ค่ะ
ซึ่งก็เร่งแจ้งเตือนชาวบ้านแล้วด้วยนะคะ ครับ
ส่วนการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีเมื่อช่วงเย็นวานนี้
เจ้าหน้าที่ก็ต้องร่วมกันค่ะ ลงเรือตรวจการแล้วก็ออกไปสำรวจปริมาณน้ำในแม่น้ำแควน้อย แล้วก็แม่น้ำแม่กลองนะคะ
เพราะว่าสองเขื่อนใหญ่ก็คือเขื่อนวชิราลงกรณ์อำเภอทองผาภูมิกับเขื่อนศรีนครินทร์ที่อำเภอศรีสวัสดิ์เนี่ยมีการระบายน้ำเพิ่มมากขึ้น
เพื่อที่จะบริหารจัดการน้ำให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสม แล้วก็เตรียมรองรับน้ำช่วงฤดูฝนในช่วง สอง เดือนนี้ด้วยนะคะ
ทีนี้จากการตรวจสอบติดตามปริมาณน้ำในครั้งนี้เนี่ยก็พบว่าปริมาณน้ำสูงขึ้น แต่ก็ยังไม่ส่งผลกระทบใดๆกับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำรวมถึงผู้ที่ประกอบการเรือแพผู้ที่เลี้ยงปลาปากกระชัง ก็ถือว่าสถานการณ์น้ำเนี่ยยังปกตินะคะ ก็ขอให้ชาวบ้านอย่าวิตกกังวล พร้อมกับมั่นใจในความแข็งแรงของทั้งสองเขื่อนใหญ่ แต่ระวังยังไงก็ต้องไม่ประมาทนะคะ คือ เตรียมความพร้อมเอาไว้เฝ้าระ ครับ